แล้วก็มาถึงวินาทีสำคัญนะครับที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของคุณแม่มะลิจากจังหวัดนครสวรรค์ว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดได้หรือไม่จะสามารถกู้วิกฤตให้กับครอบครัวได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับเฉลยสี่ข้อในวันนี้ครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เอาใจช่วยนะตั้งแต่ข้อแรกเลยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วจะเลือกเฉลยจาก
เรื่องใครก่อนดีนะ
นั่นแหละนั่งอมยิ้ม
เอาหัวใจของครอบครัวก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะ
นั่นก็คือน้องบาสครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องความรู้ระดับชั้นป สอง
ซึ่ง คำถามเรื่องนี้คือ
คำขวัญวันเด็กปี สองพัน
คำที่หายไปคือคำว่าอะไร

น้องบาทเลือกตอบตัวเลือกที่สาม
จิตอาสาซึ่งเป็นคำตอบที่

ถ้าถูกข้อแรกนะครับรับทุนไปต่อชีวิตห้า
พันบาทแต่เรามาลุ้นว่า

ท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ได้ให้คำขวัญวันเด็กประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองว่า
เด็กเยาวชน จิตอาสาร่วมพัฒนาชาติ

ข้อแรกได้รับทุนต่อชีวิต ห้าพัน บาท
ภาวนาว่าข้อต่อไปก็ขอให้ถูกนะครับ
เราจะได้ลุ้นกันไปเรื่อยนะฮะ
ผมจะเลือกเฉลย ข้อต่อไปจากเรื่องบ้านของเราครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ผู้ที่ดำรงตำแหน่งปฏิคม
ที่อยู่ในป้ายนี้มีนามสกุลว่าอะไร

เลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งสิงชัย

ให้ถูกเท่านั้น ถ้าถูก

ตรงกับเรา

ผู้ที่ดำรงตำแหน่งปฏิคมที่อยู่ในป้ายนี้นะครับ

ซึ่งก็คือนายสมัครสิงห์ชัยนั่นเองครับ
สองข้อแล้วตาหลานช่วยกันนะครับ

เย้

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับ

และเราได้ไปลุ้นหนึ่งล้านบาทกัน

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

พ่อสุบินนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่

ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก

ถูกครับ
ภาพที่สี่คือภาพน้ำตกแม่หาด
น้ำตกแม่หาดคืออีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติ

มีแอ่งน้ำให้เล่นได้อย่างปลอดภัย
ซึ่งตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติ

ครอบครัวของแม่มะลินะครับ
สามารถตอบถูกทั้งหมดสามข้อด้วยกัน

เหลืออีกหนึ่งข้อสุดท้ายผมถึงได้บอกว่า

ถ้าข้อที่สามนี้คว้าเงินแสนได้
มีโอกาสลุ้นเงินล้านกลับบ้านแล้วครับ

ขึ้นอยู่กับคำถาม

มาเอาใจช่วยครอบครัวของแม่มะลินะครับ
ว่าจะสามารถกู้วิกฤต

ขึ้นอยู่กับคำถามเรื่องนี้ครับ

จังหวัดนครสวรรค์ครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คนดังคนใดต่อไปนี้

เลือกตอบตัวเลือกที่สาม ปลาด

ใจในวันนี้หนึ่งแสนบาท ถือว่าเราทำกันสุดความสามารถแล้วแล้วก็ใช้โอกาสที่มีอยู่ตรงหน้าเหมือนกับ
ครอบครัวของเราเลือกมาในรายการนะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่ผมได้จากครอบครัวของแม่มะลิ แล้วก็พ่อสุบิน แล้วก็คุณตาศักดิ์ ผมได้ ผมได้เรียนรู้ความรัก แล้วกำลังใจที่ดีๆที่
สุดเลยเนี่ยนะครับเขาบอกว่ากำลังใจและยาใจที่ดีที่สุดนั่นก็คือลูก ถูกไหมครับ แม่ป่วยแม่ก็อยากได้กำลังใจจากลูกจากพ่อ จากสามี แล้วก็มีให้เต็มเปี่ยม

ของแม่มะลิได้นั่นก็คือความรักของคนในครอบครัว ใช่ไหมครับ มันทำให้เรามีลมหายใจแล้วก็อยู่สู้ได้ ใช่ค่ะ ให้เรามีกำลังใจสู้ต่อค่ะ คุณผู้ชมครับถ้าแม่มะลิหายจากโรคหัวใจนะครับ
ครอบครัวนี้ก็คงจะเป็นครอบครัวที่มีความสุข
เขาคงจะช่วยกันปลดเปลื้องภาระหนี้สินที่มีอยู่
เพราะความขยันและความรักที่ทุกคนมีให้กันครับ
เรามาช่วยกันคนละเล็กละน้อยนะครับ
เพื่อแม่มะลิจะได้มีทุนสักก้อนที่จะดูแลครอบครัว
ในช่วงที่แม่มะลินั้นปลูกถ่ายหัวใจ
เพราะเป็นการรักษาชีวิตและกู้วิกฤตที่ต้นเหตุจริง
ขอฝากครอบครัวของแม่มะลิไว้อีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ

ขอบคุณที่มาร่วมรายการในวันนี้นะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต

เงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิต

ที่วันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตหนึ่งแสนบาท

โปรดติดตามตอนต่อไป